ปีแห่งความหลังทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและขมขืน
ทำไมพูดแบบนี้ย้อนกลับไปสิบเจ็ดปีค่ะ
มีชายหญิงคู่หนึ่งตอนนั้นฝ่ายชายอายุยี่สิบสองปี
ฝ่ายหญิงอายุยี่สิบปีเขาก็รักกันดีนี่แหละค่ะ
ปรากฏว่าอยู่มาวันหนึ่งฝ่ายชายเขามีการทะเลาะกับฝ่ายหญิง
แล้วสิ่งที่ทำคือทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิง
จุดไฟเผาทั้งเป็นจนฝ่ายหญิงบาดเจ็บสาหัส
แล้วปัจจุบันฝ่ายหญิงพิการนะคะ
หลังจากนั้นตำรวจก็ออกหมายจับฝ่ายชาย

ตำรวจออกหมายจับและฝ่ายชายขอประกันตัว
ตอนที่ได้ประกันตัวเนี่ยฝ่ายชายหลบหนีคดีไปเลยค่ะ
หลบหนีไปนานสิบเจ็ดปีจนถึงปัจจุบันเนี่ย

ตำรวจตามจับกลุ่มตัวมาได้แล้วนะคะ
อีกนิดเดียวกำลังจะหมดอายุคดีความแล้วค่ะ
ผู้ต้องหารายนี้ก็คือนายคำรณสมยาพิทักษ์อายุสามสิบเก้าปี
ก็หลบหนีคดีมาสิบเจ็ดปีนะคะที่
แล้วตำรวจกองปราบก็ตามไปรวบตัวได้ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ท้องที่เดิมที่เกิดเหตุอยู่ในความรับผิดชอบของ

จับได้ที่สุพรรณบุรีก็ส่งตัวไปให้
ตำรวจที่สพเมืองนครศรีธรรมราช
แล้วนำตัวไปดำเนินคดีตามข้อหาคือ
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืน
ทีนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นคุณผู้ชมย้อนให้ฟังแบบนี้
ปีก่อน สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อย
นางสาววันนาศรียาภัยตอนนั้นเธออายุยี่สิบปี

ตอนนั้นเธอเป็นนักศึกษาปวสชั้นปีที่สอง
วิทยาลัยพาณิชย์ชื่อดังที่นครศรีธรรมราช
ถูกคนนี้ซึ่งตอนนั้นเป็นแฟนเธอ

ได้ถูกนายคนนี้ทำร้ายร่างกายอย่างโหดเยี่ยม

ใช้น้ำมันราดจุดไฟเผาทั้งเป็นคาห้องพัก
จุดเกิดเหตุก็คือริมถนนสายอ้อมค่าย
ตำบลปากภูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ผู้เสียหายตอนนั้นมีสภาพคือบาดแผลค่ะ

ตอนทุกวันนี้เนี่ยสภาพเธอตอนนี้ค่ะ

เธอต้องนอนในสภาพที่ติดเตียง

คนที่ดูแลเธอจนถึงปัจจุบัน
้อนข้าวป้อนน้ำให้เธอคือแม่ของเธอค่ะ
ทีนี้จากการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ย
ทราบว่าคนที่ลงมือทำร้ายเธอคือ

หรือบังหนิดเป็นแฟนนุ่มณตอนนั้น

ตำรวจก็เลยมีการอนุมัติขอหมายจับ
เบื้องต้นนายคำรณตอนนั้นให้การปฏิเสธ
แล้วมีการประกันตัวออกไปเพื่อต่อสู้คดี
ที่สุดแล้วหลบหนีคดีมายาวนานถึงสิบเจ็ดปี
แต่ตำรวจต้องยกความดีความชอบให้ตำรวจ
ตำรวจสามารถตามไปตะครุบตัวได้นะคะ
หลบหนีไปอยู่ที่สุพรรณบุรี
นายคำรณผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
โดยระบุว่าไม่ทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้น

เขาบอกว่าพร้อมที่จะต่อสู้คดีจนถึงที่สุดค่ะ
ผมก็ยังยืนยันว่าผมไม่ได้เป็นคนทำ

ตอนนั้นเนี่ยเราทำอะไรแล้วมาเกิดเหตุการณ์ยังไงเนี่ย

คือผมว่าตอนนั้นเป็นแฟนกับเขาจริง
แต่ว่าคืนเกิดเหตุผมมาอยู่กับแม่
อยู่กับพี่ชายที่บ้านคืนเกิดเหตุ
แล้วผมมารู้อีกวันหนึ่ง
จากเพื่อนของเขามาบอกผมว่าเขาโดนกระทำ
ไม่รู้โดนอะไรโดนกระทำ
คืออาการผมก็ไม่รู้ว่ายังไง
แล้วก็ทีนี้เพื่อนเขาบอกว่าอยู่โรงพยาบาล
แล้วก็เขาบอกผมก็จะไปดูที่โรงพยาบาล
แต่ญาติพ่อแม่เขาไม่ให้ผมเยี่ยมไม่ให้ผมดู
ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร

ถึงรู้ว่าเขาเป็นหนักขนาดนั้นนะ
ถึงได้รู้ว่าเขาเป็นมากครับ
ก็ต้องว่าต่อไปนะคะทีนี้แม่ของผู้เสียหาย
แล้วก็ขอบคุณตำรวจนะคะทุกท้องที่เลยที่ช่วยโดยเฉพาะตำรวจกองปราบค่ะ
เป็นแฟนกันแต่บอกว่าไม่รู้ว่าแฟนเป็นอะไรเนอะ

เอามาดูอีกหนึ่งข่าวค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลย